กระแสในโลกโซเชียลกันก่อนดีกว่า

โอ้โหเต้นคอฟเวอร์กันถล่มทลาย
ปานามา

มิเลมิเลมิเลมิเล
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย โอ๊ย หัวกระแทกโต๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คุณคุณคะยังไงคะคุณ

แบบเล็กน้อยคุณเต้นเอาจริงจัง
เหมือนจะไปประกวดเต้นอะ

สายย่อหน่อยมันก็ย่อลงไปใต้โต๊ะ

เออลีลาเราเต้นสองคน

ไม่ดุเด็ดเผ็ดมัน จริง จริงเหรอจริงเหรอ
คือเดี๋ยวนี้เขาเต้นกันคอเวอร์กันเยอะแยะมากมายเลย

พี่เหล่าทหารสามจังหวัดชายแดน

ขอแบบเต้นเพลงนี้หน่อยละกัน
พี่ทหารบึกบึนเนี่ยนะ พี่ทหารนี่แหละค่ะ
คุณผู้ชมไปดูลีลาของพี่ทหาร
เต้นปานามาหน่อยเร็ว

ก็น่ารักคุณลองมองในมุมแบบน่ารัก

ทำงานเขาก็เครียดกันบ้างเนี่ย

เขาก็มีอารมณ์ดีอารมณ์ขันเวลาพักบ้างอะไรบ้าง
แบบนี้นะฮะคลิปวิดีโอนี้ก็ถูก

ในโลกโซเชียลนะคะโดยทหารหนุ่มนายนี้

ในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนใต้นะคะ
คุณออกลีลาการเต้นเพลงปานามาด้วยโอ้โหลีลาแบบ

ก็สร้างสีสันสร้างความสนุกสนาน
เสียงหัวเราะเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะฮะ

โอ้โหคุณผู้ชมดูเป็นไง

น่าจะเป็นแบบแบตสำรองด้วยดิฉันว่า
สอบพาวเวอร์แบงค์ไปเลยดีกว่านะคะ
ทีมข่าวก็บอกเราว่าตอนนี้กระแสเพลงปานามาน
ได้รับความนิยมมากเลยในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้
จริงแล้วมันไม่ใช่แค่สามจังหวัดชายแดนใต้นะ

แล้วก็ก่อนหน้านี้เราเพิ่งจะดูไปก็คือเป็นคลิป

ที่เขาเต้นตามจังหวะเพลงปานามาเหมือนกัน

เนี่ย